ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาเมื่อช่วงประมาณบ่ายสามวันนี้
เดี๋ยวค่ำนี้เขาจะออกอีกฉบับหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีเข้ามาเราจะรายงานให้ทราบเลยนะครับ
แต่ดูฉบับนี้ก่อนนะครับเมื่อตอนสิบห้านาฬิกา
เมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาบริเวณทะเลอันดามันไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตร
จากชายฝั่งทางทิศตะวันตกของอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พายุนี้ได้เคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางตะวันตกเล็กน้อย
ความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
มีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขัน
ชุมพรสุราชธานีระนองพังงาและภูเก็ต
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
และน้ำท่วมขังในที่รุ่มต่ำได้
เมื่อเคลื่อนขึ้นมาทางเหนือเนี่ยทางเหนือมันเป็นเหนือค่อนทางตะวันตกเล็กน้อย
คือมันไม่เคลื่อนขึ้นมาตั้งฉากแต่จะเคลื่อนแบบเฉไปทางทางด้านตะวันตกนิดหน่อยนะครับ
ดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้การ หนีออกจากประเทศไทยของอิทธิพลของมันเนี่ย
ออกไปได้ช้า นั่นก็แปลว่าอิทธิพลเนี่ยหมดน้อย หมดช้านะฮะหมดช้าลง
คือถ้ามันออกไปตรงเลยนะฮะหนีไปคนละคนละตรงข้ามเลยเนี่ย
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแต่ว่า จะออกไปแล้วยังเลี้ยวขึ้นมาแบบวิ่งวิ่ง
เหมือนขนานขอบโต๊ะไปเรื่อยยังอะไรอวรชำเลืองมามองอยู่อย่างนี้นะฮะ
มันก็ทำให้ ผลกระทบหรือว่าลักษณะของ ขอบของมันเนี่ย
ก็ยังคงแตะแตะแตะขอบประเทศไทยอยู่ไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็จะทำให้มีลักษณะของฝนตกหนักเนี่ยตกหนักต่อเนื่องขึ้นไป
คือออกมาแล้วยังชำเรืองมองอยู่แถวขอบโต๊ะยังไปไม่พ้นสักทีอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบอกด้วยว่า
การเคลื่อนตัวลักษณะแบบนี้จะทำให้จังหวัดชุมพรประจวบคิริขันเพชรบุรีรัชบุรี

จะได้รับอิทธิพลในลำดับต่อไป
วันนี้ก็ครึ้มนะคะกรุงเทพตอนเช้ามีฝนตกปล่อยด้วย
ครึ้มทั้งวันวันนี้นะที่กรุงเทพ
ส่วนทางภาคตะวันออกนะครับจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราด
อาจจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปด้วยนะครับ
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไป
แล้วก็ทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปยังมีกำลังแรง
โดยทะเลมีคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร เพราะฉะนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ตอนบน
และภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะต้องระวังอันตรายจากลมแรงและคลื่นลมแรงที่พัดเข้าฝั่ง
ชาวเรือควรงดการเดินเรือต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ